เพราะว่าที่จังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่ผมไฟฝันมานานแล้วว่าอยากจะไป

คนแนะนำมาที่ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่

นักท่องเที่ยวนะจากทั่วทุกสารทิศ

องศาเซลเซียส โอ้ยหนาวขนลุกขนพอง
แน่นอนอยู่แล้วหนาวอะไรขนาดนี้
แล้วเขาบอกว่าหนาวที่สุดในรอบปีแล้วนะ

ยอดภูตรงนี้เนี่ยน่าไปอย่างมาก
คือในช่วงเช้านะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไม่ว่าใครมาก็ร้องอู้หูอาหาเพราะมันสวยจริง
แล้วนักท่องเที่ยวเขาจะมายืนรับลมหนาวตรงนี้นี่แหละครับ
เห็นภูเขาซ้อนกันเป็นสีเขียวที่สวยงามปนกับหมอกจัง
จาง เช้าผมบอกเลยว่าเป็นมุมเซลฟี่ที่สาวๆไม่ควรพลาด
แล้วอยากจะไปเที่ยวกันนะบรรยากาศตอนนี้มันเป็นสถานที่ที่มองไปแล้วเนี่ย
ย้ำกันอีกทีแล้วกันบริเวณตรงนี้นะครับ
อุทยานแห่งชาติภูเรือตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่จังหวัด
เลยไปเลยไปเลยไปเลย